แล้วนะครับและกลับเข้าสู่ภาวะปกติส่วนถนนที่ทรุดอยู่ที่มุมด้านนู้นนะครับทางเจ้าที่ก็ได้ซ่อมแซมแล้วครับ ถนนที่ทรุด
ธินนะครับที่อยู่ในช่องจราจรทางขวาสุดของถนนนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวได้เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่
บริเวณพื้นที่ที่ถนนซุดดังกล่าวนะครับ
ก็ได้มีการซ่อมแซมไปแล้วนะครับในเบื้องต้น
เพื่อไม่ให้กระทบช่องทางการจราจรในการเดินรถนะครับ

ส่วนสาเหตุที่ถนนซุดนะครับก็เนื่องมาจากบริเวณดังกล่าว
เคยเป็นท่อระบายน้ำทิ้งเก่านะครับเมื่อเอาออก
และปรับปรุงถนนก็เกิดการทรุดตัวตามปกติ
แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบมากนักในการจราจร
ส่วนการจราจรภาพรวมในช่วงค่ำวันนี้นะครับ

และน้ำที่ท่วมขังบริเวณแยกรัชโยธินครับก็ลดลงแล้ว
โดยฝั่งรัชดาขาออกนะครับมีรถสะสม
เลยสถานีตำรวจผลโยธินเพียงเล็กน้อย
ขณะเดียวกันครับช่วงถนนรัชดาขาเข้าก็มีรถสะสม
อยู่ตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เล็กน้อยเช่นกัน
ส่วนฝั่งพหลโยธินขาออกนะครับมีรถสะสมอยู่บริเวณกองปราบปราม
ส่วนฝั่งขาเข้านะครับไม่มีรถสะสมแล้ว
ซึ่งทางเจ้าที่บอกว่าการจราจรก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ

หลังจากช่วงบ่ายมานะครับก็ทำให้การจราจร
ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเคลื่อนตัวได้เป็นปกตินะครับ
ทางด้านพระหลโยธินขาเข้านะครับ
ท้ายช่วงนี้สะสมอยู่แค่กองปราบปรามแค่นั้นเองนะครับ
กลับกันทางด้านพระหลโยธินขาเข้านะครับ
ท้ายไม่มีสะสมนะครับยังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ
ทางแยกเสนายังปล่อยไฟได้ทุกรอบนะครับ
กันทางด้านถนนรัชดาขาออกนะครับ
สอบถามจราจรที่อำนวยความสะดวกอยู่นะครับ
เมื่อสักครู่ รับแจ้งว่าท้ายสะสมเลยสน.พหลไปเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ
ภาพโดยรวมแล้ววันนี้ค่อนข้างที่จะเคลื่อนตัวได้ดีทุกด้านครับ
ทั้งนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยว่า
ให้เคารพกฎจราจรและให้ตรวจเช็คสภาพรถให้อยู่ในสภาพแข็งแรงมั่นคงนะครับ
ซึ่งหากรถเสียนะครับก็จะเพิ่มปัญหาจราจรให้รถติดมากขึ้น
รวมถึงผู้ขับขี่ด้วยให้อยู่ในสภาพขับขี่ที่ปลอดภัย

หากเกิดฝนตกหนักหรือมีน้ำท่วมขังในพื้นที่

ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุด

ซึ่งขณะนี้ก็ได้ขี้คายไปหมดแล้ว

แต่ถ้าหากมีฝนหยุดฝนตกลงมาอีกนะครับ
ก็ฝากเตือนประชาชนให้ศึกษาเส้นทาง

รายงานสดจากสี่แยกรัชโยธินครับ